ใช่เพราะเมืองทองตอนนี้ก็กำลังเตรียมงานนะครับกับเกมแรกนะครับที่เขาต้องเล่นนะครับครั้งแรกของเมืองทองในรายการนี้เลยกับศึกโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพนะครับ
เมืองทองเนี่ยเจอกับทางซาน่าขันหว่านะครับทีมจากเวียดนามนะครับซึ่งก็เป็นคู่ชิงที่ ได้โปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ
เกมแรกบุกไปเยือนก่อนที่เวียดนามที่สนามฮังไดสเตเดียมกรุงฮานอยนะครับซึ่งโค้ชแบนบอกนะครับบอกว่าเตรียมพร้อมเต็มที่มีเวลาซ้อมห้าวันนะครับก็ยอมรับว่าการเล่นกับตัวแทนของเวียดนามเนี่ยไม่ใช่งานง่ายสองเกมแต่คิดว่าอย่างน้อยห้าวันนี้จะปรับเรื่องของร่างกายก่อน แล้วก็หวังว่าจะได้แพ้กลับมาแล้วกลับมาลุ้น ครับ